ติดยาค่ะแค้นมากเลยเพราะว่าถูกผู้หญิงแจ้งจับข้อหาลวนลาม
ดักรอผู้หญิงกลางถนนแล้วเอามีดฟันเขาจนตายฟันที่คอฟันที่หน้านะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะเป็นถนนกลางหมู่บ้านเลยนะคะ
ที่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรัง ตอนที่ตำรวจสพวังวิเศษได้รับแจ้งเหตุแล้วลงพื้นที่ไปถึงเนี่ย
เจอร่างของน้องแบมวัยยี่สิบเอ็ดปีค่ะน้องถูกฟันเข้าที่คอและหน้าจนเป็นแผลเวอะหวะไปหมดเลย
คนก่อเหตุชื่อเจนอายุสามสิบหกปีนะคะจักรพงษ์นวลใหม่ แล้วเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคนตายด้วย
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจก็ตามจับตัวในเจนได้ที่บ้านพักพร้อมกับมีดพระที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งเล่มนะคะ
แล้วก็นำตัวมาสอบสวนตรวจพบสารเสพติดในร่างกายด้วยนี่สภาพ
แบบนี้เลยค่ะเราส่งคุณไกด์ธนกรลงพื้นที่ไปนะคะ
เขาบอกว่าเส้นทางที่จุดเกิดเหตุเนี่ยมันเปลี่ยวมาก
ไปบ้านในเจนก็เจอสมุดบันทึกในเจน

คุณไก๊บอกพอเปิดดูผมนี่
พังงะเลยอะในนั้นเนี่ยนะคะ
เขียนพวกคาถาอาคมเกี่ยวกับการทำน้ำมันเสน่ห์

มามีอะไรด้วยกับคนปลุกเสกนี่

กินไม่ได้นอนไม่หลับคาถาเสกน้ำมันเสน่ห์
แต่ต้องระเหยเข้าผู้หญิงโอ้ผ่านไปเลยค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่ายังมีขั้นตอนทำพิธีมัดหุ่นผูกคุณสัย

คาถาสั่งให้หยุดคาถาเสกข้าวกินเสกน้ำ
ขุนแผนเหยียบโลกตีดาบฟ้าฟื้น
แล้วก็คาถาอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
แต่หลักคือเน้นไปเรื่องทำเสน่ห์

ในสมุดมีบทเพลงที่แต่งขึ้นมาเองด้วยนะคะ
แล้วก็ข้อความแปลกอีกหลายข้อความเช่น
นรกอเวจีสั่งฆ่าผู้คนมันต้องตายทุกคน

กูนามว่าขุนแผนชนะสงครามพูดผีปีศาจที่กูปลุก
ลุกขึ้นมาต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณนรบคนไทย

ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่วัดบางครามนะคะ
เป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของน้องแบมค่ะ
ได้คุยกับน้องเบลน้องสาวของแบม

กำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากบ้านของน้า

ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านไปแค่สี่ร้อยเมตรเองค่ะ
แต่ว่าน้องเบลบอกว่าเออมันมืดแล้วอะอย่าไปเลย

ก็เลยไปก็ได้ไปเป็นเพื่อนกัน

มันต้องผ่านหน้าบ้านของเจน

จังหวะจะถึงบ้านในเจนเนี่ย
เบลบอกว่าเห็นคนแบบเป็นเงาเหมือนเป็นเงาผู้ชายยืนถือมีดพระอยู่
พอขี่รถเข้าไปใกล้เห็นในเจนยืนกลางถนนถือมีดอยู่จริง
ก็เลยหักรถเลี้ยวกลับด้วยความตกใจค่ะ
แต่จังหวะเลี้ยวกลับเนี่ยรถมันดันเสียหลักไงคะ
มอเตอร์ไซค์อะเนาะเลี้ยวกระทันหันอะ
เสียหลักรถก็เลยล้มล้มไปตรงคูข้างถนน
เจนเลยวิ่งมาจับตัวน้องแบมไปค่ะ
แล้วก็เอามีดเนี่ยฟันเข้าที่คอกับหน้าของน้องแบมสามที
เบลตกใจมากก็วิ่งเข้าไปจะช่วยเหลือพี่นะคะ
เจนก็ฟันมีดใส่แขนเบลเหมือนกัน
ก็เลยต้องวิ่งหนีกลับบ้านไปเรียกพ่อกับแม่ให้มาช่วย
ซึ่งเจนวิ่งไล่ตามมาด้วย
เบลบอกตอนนั้นน่ะวิ่งไม่ถึงบ้านนะ
ต้องตัดสินใจเลี้ยวเข้าบ้านญาติเพื่อขอความช่วยเหลือ

เบลบอกเชื่อเลยว่าที่เจนดักรอทำร้ายเธอกับพี่แบมเนี่ย

พวกเธอสองคนพี่น้องแจ้งความจับเรื่องที่ในเจนลวนลามเธอ
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เจนเคยขู่ฆ่าเธอกับพี่สาวด้วย

น้องอายุแค่สิบเจ็ดนะคะน้องเบลเนี่ย
น้องต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
แม่ของน้องแบมนะคะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าว

บอกว่าลูกสาวเนี่ยเรียนอยู่นิติศาสตร์ปีสาม
ความฝันของลูกคืออยากเรียนปริญญาโทแล้วก็ทำงานเป็นทนายความ
ส่วนเจนเนี่ยเคยมีเรื่องกับสามีเธอก็คือพ่อน้องพ่อน้องแบมอะพ่อน้องแบมน้องเบลอะ
เมื่อหกปีก่อนเพราะนายเจนแอบเข้ามาขโมยปาล์มในสวน

เมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมาเจนก็เข้ามาก่อเหตุลวนลามน้องเบลลูกสาวคนเล็กถึงในบ้าน
พอแจ้งความก็ข่มขู่บอกจะเอาชีวิต
วันเกิดเหตุเนี่ยน้องเบลวิ่งมาตามบอกช่วยด้วยพี่แบมโดนทำร้าย
จังหวะที่เห็นร่างลูกเลือดอาบเนี่ยโอ้โหแม่นี่ใจแทบสลายอะ
แล้วเจนยังขี่มอเตอร์ไซค์มาเยาะเย้ยด้วยนะบอกว่า
ตายไปแล้วต่อไปนี้ก็ไม่มีใครแจ้งความได้แล้ว

แม่บอกชีวิตยังไงก็ต้องแลกด้วยชีวิต ก็เปียกฝนมาพอลูกสาวเดินเข้าไป ถ้าอย่างนั้นต้องมีการตายเกิดขึ้น เขาบอกแบบนั้นแต่แม่ก็นึกว่าเขาจะทำแม่หรือว่าทำทำพ่อนะไม่นึกว่าจะทำน้องแม่อยากให้ประหารชีวิตเลยนะ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้ก็ประหารชีวิตไปเลยหรือไม่ก็จำคุกตลอดชีวิตไปเลย
เพราะลูกแม่มีอนาคตแล้วก็
น้องก็ยังเด็กมากไม่สมควรมาตาย

ตั้งแต่ในเจนก่อเหตุลวนลำน้องเบลเนี่ยแล้วก็ขู่จะฆ่า

เคยบุกไปตรวจค้นบ้านในเจนเจอยาบ้า๑๗๐เมตร

ตำรวจว่าไงรู้ไหมคะ ยังไม่ว่างอะก็เลยยังเข้ามาจับไม่ได้ ว่ายังไงฮะ
อันนี้ตำรวจในพื้นที่ต้องชี้แจงนะ
อันนี้คือสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านบอกเรามานะคะ
ถ้าข้อเท็จจริงเป็นยังไงหรือว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นที่ตำรวจ
ไม่สามารถมาจับตัวในเจนได้ทั้งที่เจอยาบ้าร้อยเจ็ดสิบเมตรเนี่ยอยากให้ตำรวจออกมาชี้แจงแหละ
เพราะว่าจากเหตุการณ์วันนั้นที่ตำรวจอาจจะไม่ว่างหรือติดอะไรก็แล้วแต่แล้วไม่มาจับในเจนอะ
มันส่งผลให้วันนี้น้องแบมต้องตาย
ทีมข่าวเราไปตรวจสอบประวัติคดีของนายเจนค่ะ
เมื่อปีห้าสองเนี่ยเคยถูกจับข้อหาทำอาวุธปืนหรือเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ปีห้าหกข้อหาเสพยาเสพติดขณะขับรถ
ปีหกหกพาผู้อื่นไปกระทำอนาจารย์ก็คือที่ลวนลามน้องเบลที่น้องไปแจ้งความเอาไว้
ซึ่งทั้งหมดทุกข้อหาเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่สพวังวิเศษทั้งหมดนะคะ
สำหรับล่าสุดคดีล่าสุดนี้เนี่ยตำรวจสพวังวิเศษก็แจ้งข้อกล่าวหาในเจนสองข้อหา
คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วก็เสพยาเสพติด
คือตอนนี้นำตัวไปฝากขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัวแล้ว

เผื่อพี่ตำรวจสพวังวิเศษยังไงก็บอกมาได้นะฮะ